มาตีแผ่ให้ได้มีการแก้ไข
แต่คราวนี้แอดมินเพจจัดเองฮะ
เรื่องของเรื่องคือมีสองสาวเขานัดตบกันพอตบกันไปตบกันมามีหนึ่งเนี่ยเพียงพล้ำ

ก็เลยลุมตบคนที่ทำร้ายเพื่อนของเธอ

ฮะ โอ้ย มึงมึงมึง ฮะ โอ้ยพี่พี่เขา อุ้ยพี่

ตัวแม่ในขับเขามึงเคยท้าพวกกูมารอบนึง

สาวสองนะฮะย้ำอีกทีว่าที่ไปตบรอบหลังเนี่ยคือสาวสอง
แต่จากนั้นมาพอตบเสร็จเหนื่อยแล้วเสียงผู้ชายออกทันที
เหตุการณ์นี้รัชดาซอยสิบเก้าครับ
อยู่แถวรถไฟฟ้านี่ว่ะ

ถึงจะแยกไอ้ลาดพร้าวรัชดาราชพร้าว

เอาสองคนแรกก่อนคือซอนกับพลอยตีกัน

บุกเข้าไปถล่มซอนด้วยความรุนแรงฮะ
กระชากหัวจิกหัวรัวเตะรัวเข่า
แล้วไอ้คนถ่ายคลิปที่เป็นเพื่อนเนี่ยทำไมไม่ช่วยอะ
ช่วยไม่ได้ไอ้ฝั่งนั้นมันมาเป็นสิบคนเลย

ก็โดนทำร้ายร่างกายอย่างดุเดือดเลือดพลาด

ความรู้ใหม่ของผมเอาคุยกันในคลับเฮาส์

ไปมาคุยกันแล้วมีเรื่องกัน
ตบกันนอกโซเชียลมีเดีย
คุยกันในโซเชียลมีเดียนัดตบกันของจริงฮะ

เอาแล้วสองคนหลังเนี่ยไปตบเขาทำไม

ซอนเหมือนมีการพูดพาดพิง
ว่ากัสเนี่ยเป็นตัวแม่รัชดา

เลยออกมาตามมากระทืบทำร้ายร่างกายด้วย
แล้วกัสเป็นใครกัสเป็นแอดมินเพจดัง
อย่างที่บอกไว้แต่กัสบอกไม่ใช่ลุมนะ
ก็ตัวต่อตัวตัวต่อตัวอะไรเลยกัดลุมกระทืบเขาไปขนาดนั้น
นะฮะและตอนนี้กัสลาออกจากการเป็นแอดมินเพจ

แล้วก็ยืนยันเหตุการณ์นี้เพจเขาไม่เกี่ยว
เกี่ยวที่ตัวของกัสคนเดียวเท่านั้นนะครับ